สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศ
รวมไปถึงแฟนมวยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกที่รับชมผ่านทางออนไลน์สตรีมมิ่งครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ออกอากาศนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ บ่ายสี่ถึงหกโมงเย็น
ชิงเข็มขัดกันทุกวันวันนี้ถึงคิวของนักชกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
วันนี้เราจะมียอดนักชกจากประเทศอังกฤษนะครับ
มาเจอกับตัวแทนนักชกไทยจากจังหวัดอำนาจเจริญ
เพราะฉะนั้นมีลุ้นกันแน่นอนนะครับ วันนี้มวย ห้า คู่เดือดทุกคู่
วันนี้ยังมีนักชกต่างชาติอีกนะมีจากตูนิเซีย และก็นักชกจากจีนในคู่ที่ สอง และคู่ที่ สาม
และรายการนี้นะเรามีรางวัลพิเศษนะเพื่อลุ้นให้ความเดือดมันเดือดขึ้นไปอีก
เรามีประหลอดวัดอุณหภูมิความเดือดอยู่ด้านหลังในสนามนะครับ
เต็มๆอ่าตอนนี้ครับเราไปชมสถิตินักชกในรายการวันนี้เลยครับ
บาเดอร์ ชามาน from Tunisia.

และสำหรับ๗๓กิโลกรัมชัมเปียนชาเลนจ์ไฟต์
English Warrior Michael Long versus ต้องตาเพชรจินดา from อำนาจเจริญ.
ทุกคนทุกคนขอแนะนำคุณพันที่สุดท้าย
For today program in the blue corner เพชรบุญนำสรวนันท์เอที.
อัครเดช ปุ๋ยโฟร์แมน คู่ต่อสู้ของเขา

สองครับนักชกชาวตูนิเซียบาเดอร์ชามอง and his opponent.
In the red corner กิตติศักดิ์ลูกวังชมพู from Thailand.
คู่ต่อสู้ของเขาครับวันนี้บาเดอร์เจอกับกิติศักดิ์ลูกวังชมพู And in the third fight.
ในคู่ที่สาม เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมเติ้งเจอ
สี่ครับคู่รองของเราแสนอำนาจมวยไทย
ในมุมน้ำเงิน and his opponent in the red corner ตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้าง
คู่ต่อสู้เขาครับในมุมแดงตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้าง

World Sport มาพร้อมกับเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ
ไปลุ้นกันในคู่ที่ห้ามันทุกคู่แน่นอนครับ
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสด
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เรามาเริ่มมวยคู่แรกของรายการในวันนี้ครับ

Thai warrior fighting up the red corner. He representing บุรีรัมย์.

Record sixty-eight fight with forty-six victories อัครเดชปุ๋ยโฟร์แมน สวัสดีครับ ขอต้อนรับ
แฟนมวยเข้าสู่รายการ The Hero Champion Challenge
ซึ่งวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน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
คู่เอกนำรายการครับจะเป็นคิวการชิงแชมป์ ที่ว่างครับในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมระหว่าง ตองตาเพชรจินดาครับหรือว่าชื่อเดิมนั่นคือเจ้าทศพลสอสุมาลี จะเจอกับทางด้านนักชกจากประเทศอังกฤษครับ ไมเคิลลอง น่าสนใจเลยทีเดียวครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับและมีเข็มขัดแชมป์ พร้อมกับเงินรางวัลพิเศษอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นเดิมพัน คู่รองของรายการครับต่วนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างครับดีกรี
มป์ครับ จะเจอกับแสนอำนาจมวยไทย คมพยัคฆ์เพชรแรมโบ้ครับตัวแทนจากประเทศไทยจะเจอกับเตงยูหังครับ
เดชปุ๋ยโฟร์แมนในมุมแดงครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้ครึ่งกิโลกรัมครับ ธนาอัครเดชชกในพิกัด ห้าสิบหกจุดห้า กิโลกรัม จะเจอกับธนาเพชรบุญนำสวรนันท์เอที
จากกำแพงเพชรในพิกัดห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
เดี๋ยวดูครับ ครึ่งกิโลครับจะส่งผลหรือไม่
ทางด้านเพชรบุญนำครับนายจามิกรนุ่มนิ่มครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ปัจจุบันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร
จากค่ายมวย เอ ที สตรัฟยิมครับ
ส่วนทางด้านมุมแดงครับ อัครเดชปุ๋ยโฟร์แมนครับ
นายวินัยประภาครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
วัย ยี่สิบ ปีอายุนามห่างกันเพียงแค่ปีเดียวเลยครับ
สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ

ล่าสุดแพ้ให้กับเทพนครชชนาทิพย์ครับ
สังกัดค่ายมวยปยุทธภูมิครับ

เป็นผู้จัดการแล้วครับอัครเดชปุ๋ยโฟร์แมน

รูปร่างนั้นอัครเดชได้ลอยกว่า
แต่ทางฝั่งของเพชรบุญนำนั้นได้หนาแล้วครับ
เพียงท่านได้น้ำหนักอีกครึ่งกิโลกรัมเลยครับ
ด้วยซ้ายยัดเข้ามา
พยายามจะขยับ
พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองทั้งคู่เลยครับ
เพชรบุญนำนั้นฟอร์มล่าสุดต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับ
วัดระยะด้วยซ้ายครับเป็นมวยที่สรีระรูปร่างดีครับ เจ้าอัครเดช
เอาละครับซ้ายต่อซ้ายครับโดนมาโต้คืนแล้วมีแข้งขวาครับ
เพชรบุญนำนั้นอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ
ในขณะที่อัครเดชนั้นมีเข่าในที่แข็งแรงแข็งแกร่ง
จังหวะแตะตัวแล้วแกเสียบได้ทันทีครับอัครเดช
แล้วครับวงในพยายามจะขวางหน้าไว้ครับอัครเดช
โอ้โห ขวางยังไม่อยู่ครับเพราะว่าทางด้านเพชรบุญนำครับ
มีจังหวะล็อกคอ อยากงามไม่ออกเจอทีบเลยครับ
พยายามจะเดินเข้ามาถีบไปบริเวณหน้าขาครับ ทางด้านอัครเดชรูปร่างสูงยาวครับ
ต้องใช้สรีระที่ได้เปรียบแบบนี้แหละครับทำให้เป็นประโยชน์
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับอัครเดช
เน้นที่แข้งขวา ขยับเข้ามาทิ้งหมัดหนึ่งสอง
ฟอร์มหลังของเพชรบุญนำนี่ต้องบอกว่าเข้าตาแฟนมวยเลยครับ
เป็นมวยที่ออกอาวุธได้หนักได้แรงครับเพชรบุญนำ
พยายามจะถีบด้วยซ้ายครับ
พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับอัครเดช

นี่ก็พยายามจะเดินชวนทะเลาะครับมาอีกแล้วครับ
หมัดหนึ่งสองขวาในตี
เร่งเลยครับอัครเดชในช่วงปลายยก
ตีด้วยขวาขนาบเข้าไปครับบริเวณลำตัว
พยายามจะใส่ช่วงชกที่ยาวกว่าแล้วครับอัครเดช
แต่เพชรบุญนำก็มีโต้มีเถียงตลอด

เข้ามาครับ เพชรบุญนำพยายามจะสวนคืน
แข้งซ้ายหน้าวางด้วยแข้งขวาอีกที อืมฮึ
จับจังหวะได้ดีครับเพชรบุญดำอัครเดชวางซ้าย
เกี่ยว เกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแต่ยังไม่เข้าเป้าครับ

ช่องดีๆครับกับรายการมวยโดนๆแบบนี้
นี้ครับ คู่แรกเปิดหัวของรายการครับธนาอัครเดชในมุมแดงครั
ต่อน้ำหนักแต่ไม่ได้ต่อสรีระเลยครับรูปร่าง
สรีระแกดีเหลือเกินครับพยายามจะเปิดเกมแต่
ทางด้านเพชรบุญนำก็มีจังหวะครับ วางแข้ง
ครับทั้งบริเวณลำตัวแล้วก็พับนอก เอาละครับยกที่สองครับลุยกันต่อ แลกกัน

จะเน้นที่หมัดมากขึ้นแล้ว อัครเด
ก็พยายามจะเน้นที่เข่าจังหวะล็อกใน ดูครับเพชรบุญนำนั้น
กดคออยู่เลยครับ ขยับเบียดอย่างต่อเนื่อง
ครับเอาเลยครับลำตัวสลับใบหน้าเน้น
ที่กำปั้นเลยครับทุบเข้าไป โอ้เห็นตัวบาง
บางแบบนี้ครับพยายามจะเน้นลำตัวครับ ขวางหน้า
เข้าไปครับอัครเดชตีได้ไหมแทงด้วยขวาเจอสวนอีกแล้ว แลกกัน
มันแล้วครับ เกมเริ่มเดือดขึ้นอัครเดช

ด้วยเขาซ้าย พยายามจะยกมาแทงครับ

ทุ้งเข้าไป อัครเดชนั้นเป็นประ

เจอเข่าซ้ายโอ้ย โอ้โห มันดิ้นเลยครับ โอ้โหแตะตัว

เลยครับ แทงด้วยซ้ายยัด อือหือ

เจอทุบครับ โอ้โหหลวมไม่ได้ครับหลวมในเพชร

หมัดรออยู่อัครฤทธิ์เพชร

มัดขวาคล่อมไป อัครเดช
เบียดเลยครับเอาแล้วครับ
ต่อหมัด เข่าต่อเข่า โอ้ต้อง

คาไว้ เดินเข้ามาขยับเสียบด้วย

กดมาตีตี โอ้ลูกขวางหน้าครับเอาละครับเริ่มทำ

เจอเขาซ้ายสวนโอ้โห โอ้แล้ว

ทีครับ โอ้ทางด้านเพชร

ซ้อนครับ โอ้โหย้ำเข้าไปครับติด

ได้ครับ เออ เรามี

ครับนี่ครับแตะตัวครับ

ยบด้วยซ้ายครับ เล่นงาน

จึกเข้าไปครับโอ้โห

ซ่าครับ โอ้โหจึ้ง

เลยครับโอ้ค่อยล่วงครับต้าน
ไม่อยู่หยุดไม่ไหวครับไปบนเวทีก่อนลุ้นรางวัลกันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้มวยเดือดจริงๆน็อกกันตั้งแต่คู่แรกเลย
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยมวยคู่หน้าเดือดเช่นเดียวกันครับนักชกจากไทย

Challenge.
เปียนชาเลนจ์
เราไปต่อไปกับคู่ที่สองของเราไทยแลนด์
Versus Tunisia คุณผู้ชมครับกลับเข้า

และวันนี้ครับในมวยคู่ที่สองของเราครับนักชกไทยเจอกับนักชกชาวตูนิเซียในมวยคู่

เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
สำหรับทุกคน

ที่แรดคอร์เนอร์

รับทราบแคปชับบูนโปรบิส
กิตติศักดิ์ ลูกวังชมพู

ศิษย์รักของดรตั้นกฤชนนท์หอทองคำอัครเดชปุ๋ยโฟร์แมนนั้น
กระทุ้งเข่าน็อกเพชรบุญนำสวนันเอทีลงมาในยกที่สอง
มาจับตาดูครับว่าคู่อื่นๆจะดุเช่นเดียวกับคู่แรกหรือเปล่าครับ

ผลจบลงด้วยกันน็อกครับเดี๋ยวมาดูคู่อื่นๆครับ
ในมุมน้ำเงินครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร
ล่าสุดมาชนะคะแนนมังกรขาวสิทธิ์เจ๊ไก่เอาไว้ครับ
จากค่ายมวยอแสนศึก
ที่จะบอกว่านำทีมมาโดยคุณแสนศึกพอรุ่งสวัสดิ์นะครับ
แล้ววันนี้เขาจะมาเจอกับธนากิติศักดิ์ลูกวังชมพูครับ
นายมานิตพรมรัตน์ครับ
นักชกจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์
ปัจจุบันครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ

สังกัดค่ายมวยลูกวังชมพูเลยครับ
ล่าสุดมาแพ้น็อกให้กับก้องลำโขงสอสืบศักดิ์เอาไว้
วันนั้นต้องบอกว่ากำลังตีได้เลยครับสำหรับวงใน
แต่ไปพลาดเจอศอกแตกชนิดที่กรรมการต้อง กรรมการและแพทย์สนามครับ
การชกครับ ส่งผลให้ก้องลำโขงพลิกเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปได้ นะครับวันนี้ได้รับโอกาสครับ มาเจอกับทางด้านนักชกจากตูนิเซีย
รูปร่างสรีระนี่ต้องบอกว่าส่วนสูงเป็นรองครับ
บาเดอร์ไดจากตุนิเซียนั้นเป็นมวยที่ออกอาวุธได้คล่องนะครับ แล้วก็รวดเร็ว
มุมแดงครับเป็นคุณทองรักสุปัญญาครับหัวหน้าค่ายมวยเพชรบ้านนาครับ
อดีตมวยดังครับ
ปัจจุบันนั้นเป็นรับบทเป็นหัวหน้าคณะแล้วครับ
แล้วก็มีนักมวยต่างชาตินั้นมาเรียนมาฝึกสอนที่
ค่ายมวยอแสนสุขนั้นเยอะเหลือเกินครับ
นี่แหละครับอาชีพของอดีตมวยดัง
เกิดกับมวยโตกับมวยครับ
ก็ต้องหากินกับมวยครับ ขยับมา โอ้ย แม่บอลยันหลักหงาย โอ้ ย

แม่มังกรขาวนั้นโดนมาแล้วครับ
มังกรขาวสิทธิ์เจ๊ไก่นั้นโดนหนึ่งครับ

วิ่งเข้ามาใส่เลยครับไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก
อ่าครับนี่ครับตบด้วยหมัดหนึ่งสองครับ

ขยับมาง้างทุบด้วยกำปั้นขวาครับล็อก
ตั้งเอาไว้ครับไม่ให้ตีครับธนกิติศักดิ์
บาเดอร์ไดนั้นแกรู้แล้วครับว่ากิติศักดิ์นั้นเป็นมวยเข่า

กิติศักดิ์พยายามจะเบียดเข้ามาดูครับทิ้งด้วยหมัด
หนึ่งสอง เอาเลยครับนี่ครับปักด้วยศอกบวกเลยครับ
วงในล็อกไว้ไม่ให้ตีอีกแล้วครับ
ศักดิ์ขยับมาพยายามจะทุบครับเอาละครับเสียบด้วยซ้าย

ยังตีกันไม่ได้ครับสำหรับวงใน
แต่ตัวปั๊บแกเสียบซ้ายทันทีครับกิติศักดิ์
พยายามจะเบียดเข้ามา

ทางด้านบาเดอร์ไดชามาร์กจากตุนิเซีย

โดนแล้วครับทางด้านกิติศักดิ์ต้องตะคุบครับ

โอ้ดึงหลบไม่พ้นครับหลายคนโดนมาแล้วนะครับ

ระบบการป้องกันตัวนี้ต้องบอกว่า พอๆกันเลยครับ
กิติศักดิ์ก็ไม่ได้เก๋ากระดูกประสบการณ์
ไม่ได้เหนือกว่าบาเดอร์ไดสักเท่าไหร่ครับ นี่ครับ
ท้าเลยครับทางด้านบาเดอร์ได วงใน ไล่แขนพยายามจะขวางหน้ายังตีไม่ได้ครับกิติศักดิ์ของถนัดอยู่แล้วครับวงในแต่ยังใช้งานไม่ได้นี่แหละครับ
เป็นปัญหา พยายามที่จะเบียดเข้าหาแล้วครับกิติศักดิ์สลับโอ้ยพยายามจะตีแต่ดูครับเจอหมัดของบาเดอร์ไดซะก่อน

แข้งขวาของบาเลอร์ไดโอ้โหโดนหมัดอีกแล้วครับ

ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อกับ The Hero Champion
ศักดิ์ลูกวังชมพูครับนักชกจากเพชรบูรณ์กับบาเดไดชามาครับจาก
มอนยันหลัดสวยๆครับ ของทางด้านบาเดอร์ไดครับ และ นี่ครับพยายามจะตบหมัดเข้าหาครับ เหวี่ยงเข้าใส่ครับ อื้อ หือช้าไม่ได้แล้วครับช้าแกมีหมัดหนึ่งสอง ในขณะที่
พยายามจะเล่นงานพับในครับกิติศักดิ์
จะจับก็จับไม่ได้ครับโดนบวกหมัดอีกแล้วครับ
วางด้วยแข้งซ้ายครับบาร์ได
มาอีกแล้วครับโอ้โหหลวมเข้ามาครับ

เจอกิติศักดิ์สวนด้วยหมัดวางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้

เอาเลยครับ เริ่มแล้วครับทางด้านกิติศักดิ์

ต่อยกับบาเดอร์ไดนี่ต้องเดินเร็วขึ้นเลยครับ
เพราะแกนั้นเป็นมวยจังหวะ

พยายามจะเล่นของสูงครับบาเดอร์ได กิติศักดิ์ยังจับไม่ได้ครับ
ดูครับยังไล่ไม่จนกระดานบาเดอร์ไดแกฉากออก
ซ้ายออกขวาแล้วมีหมัดมีแข้งคอยเติมคอยเสริมเลยครับ
เป็นประเภทปลาไหลเลยครับดูครับ โอ้จะขวาก็ไม่ได้มีหมัดฮุกซ้ายครับ
ยิงด้วยขวาตรง พอขยับเข้ามานี่เจอหมัดก่อนแล้วครับ
อ่าครับชิดไม่ตกเลยครับตอนนี้กิติศักดิ์วางด้วยแข้งขวา
จิ้มด้วยซ้ายเอาละครับเกาะในตี
มาครับวงในจะตีได้แค่ไหนครับตีด้วยเข่าขวาครับ โอ้ยเอาแล้วครับ
เริ่มเล่นงานบาเดอร์ไดด้วยเข่าได้แล้วครับทางฝั่งของกิติศักดิ์
คุณแสนศึกบอกว่าให้ต่อยหมัดอย่างเดียวครับบาเดอร์ได
อาชีพที่ถนัดของกิติศักดิ์ครับ
พยายามจะงัดออกมาใช้แต่ต้องลงทุนแล้วครับ
กรรมการเตือนอีกครั้งครับ
กิติศักดิ์เบียดเข้ามา แต่ยังจับความเร็วของบาเดอร์ไดไม่อยู่เลยครับ
กระแทกหมัดเย็บซ้ายแล้วนี่ก็พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับกิติศักดิ์
เติมด้วยแข้งอีกครั้งครับ โอ้โหดูครับนี่ครับจังหวะดึง
ครับวงในแทงก่อนครับมาได้เสียบด้วยเขาขวา
โอ้เป็นบาเดอร์ไดโอ้ยกำปั้นขวาตรงยัดเข้ามาอีกที
ครับดึงไม่พ้นอีกแล้วครับ แม่จังหวะดึงครับ อืม
วงในล็อกได้ก็ตีไม่ได้ครับทางด้านโอ้กิติศักดิ์
ต้องบอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วพยายามจะดึงหมัดคู่ต่อสู้
แต่บาเดอร์ไดนั้นเห็นแล้วครับแล้วก็พยายามจะเน้นที่หมัด
มาอีกแล้วครับหมัดขวา ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงของบาเดอร์ไดนี่
เล่นงานเอากิติศักดิ์ถึงหน้าแดงจังหวะวางแข้งเจอหมัดขวาสวน
อืม ต้อนไม่จนครับต้อนไม่จน บาราไดรอจังหวะอยู่ครับ
ศักดิ์ค่อยๆเดินเข้ามา หมดยกที่สองครับ

Challenge. กลับมารับชมและติดตามกันต่อครับ
ท่านผู้ชมครับ The Hero Champion Challenge ครับทางช่องไทยรัฐทีวี
ช่อง สามสิบสอง ครับ แหมธนกิติศักดิ์ลูก
วังชมพูครับตอนนี้ศึกษาตำราใหม่ครับไม่รู้ว่าจะต้องเปิดตำรา
หน้าไหนครับ เดินเข้าใส่ทางด้านบัตเตอร์ไดชาวมาร์คต้องบอ
ว่าปวดหัวเลยครับ กว่าจะตีได้แต่ละทีครับ ยิ่งกว่า
เร็วแล้วครับดูครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมครับมีหมัดหนึ่งสอง
แล้วนี่ครับแย่งอาชีพเก่าของกิติศักดิ์เลย
กดคอลงมาแล้วยัดไส้
แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาโดนเต็มหน้าเลย
แต่กิติศักดิ์นั้นยังไม่ยอมลงครับ
ถ้าทรหดแล้วก็หัวใจยังดีอยู่ครับ

เบียดเข้ามาวางซ้ายโอ้โหเจอหมัด
ครับเกาะในตีด้วยเขาขวาครับ

พยายามที่อาศัยอาวุธที่ตัวเองถนัดแล้วครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วพยายามจะจับใน

นี่แหละครับมาแล้วครับกิติศักดิ์

โอ้โหมีอะไรต้องงัดมาใช้เลยครับ

ล็อกในแล้วเด้งด้วยเขาขวาลากมาเสียบด้วยเขาซ้าย

โอ้ยมาแล้วครับแข้งขวาของกิติศักดิ์
แม่แต่ตอนนี้บาเดอร์ไดหนีไม่ออกแล้วครับ

โอ้โห กิติศักดิ์เบียดเข้ามา

เจอเข่าตัวงอเลยครับบาเดอร์ได
มาครับกิติศักดิ์เจอหมัดอีกแล้วครับ

แม่กิติศักดิ์ไม่เดิน

โอ้โห ออกมาทำดีเหลือเกินครับกิติศักดิ์
แต่ดูครับว่าจะเร่งแรงแซงผ่านหรือเปล่า
วันเดอร์ไนท์ตั้งลำได้พยายามกระแทกหมัดเย็บซ้าย

มาได้ถอยจิ้มด้วยซ้ายครับ

แม่เร่งแรงต้นอย่างเดียวหรือเปล่าครับกิติศักดิ์

แล้วพยายามจะเตะขวาครับกิติศักดิ์

ทิ้งนี่ครับขวาตรงกิติศักดิ์ตีตีตีเลยครับ
ถึงกับหันหลังให้แล้วครับนี่แหละครับเหลี่ยมมวยทรงมวยของต่างชาตินั้น
เขาไม่สนเลยครับ กิติศักดิ์พยายามจะเร่งบาเดอร์ได
รอจังหวะกระแทกหมัดเย็บซ้าย ขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวา
ตบด้วยฮุกซ้ายตบด้วยฮุกซ้ายแล้วทิ้งหมัดขวา
กิติศักดิ์พยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเอาละครับตอนนี้อาวุธอื่นนั้นทิ้งไปได้เลยครับ
โอ้โหนี่ครับเวียงไปเวียงมาครับ
ฉิวเฉียดครับพยายามมาหมัดขวาอีกแล้วครับ
ตัวนี้เอียงไปตามหมัดเป็นสนต้องลมเลยครับ
ทิ้งอีกที โอ้ล็อกเอาไว้ครับ
เอาละครับปลายยกครับปลายยก
โอ้ต้นยกนั้นกิติศักดิ์ออกมาทำดีเลยครับ
แต่ปลายยกนั้นเจอหมัดอีกแล้วดูครับโดยเฉพาะหมัดฮุกซ้าย
บันเดอร์ไดนั้นเอาคืนด้วยหมัดฮุกซ้ายพยายามจะเบียดเข้ามา
โอ้และเรียบร้อยครับครบสามยกครับ
คู่ที่สองของรายการครับระหว่างธนากิติศักดิ์ลูกวังชมพู
ว่าต้นยกนี่ทำเอากองเชียร์ของทางด้านบาเดอร์ไดนี่
นี่ครับโอ้โหหัวใจจะวายครับ ดูครับ
พยายามจะเร่งเกมแล้วครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับกิติศักดิ์ดูครับ จังหวะ
แล้วล็อกในเสียบด้วยเสียบด้วยเขาขวานี่ครับ
โอ้โหต้องถอดตัวหนีเลยครับบาเดอร์ได นี่ครับกระแทกด้วยซ้าย
หลักเลยครับ โอ้ถึงแม้ว่าพยายามจะตีครับ

แต่กิติศักดิ์ครับไปแผ่วซะอย่างนั้นครับเอาละครับ

ท่านผู้ชมและตอนนี้เราไปดูฮีโร่ไพรส์
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
Hero for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน Both fighter get ninety degrees of the

ยแลนด์เวอร์เซอร์สไชน่า
นี่คือฮีโรชัมเปียนชาเลน์

กลับไปกัน

Challenge
และตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่ สาม ของรายการพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
นักชกไทยเจอกับนักชกชาวจีน
ในมวยคู่ที่สามครับ สนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้

เอาละครับไปพบกับนักชกชาวจีนในมุมน้ำเงินกันก่อนเลย
กิโลกรัม weight division.
Hear it for เติ้งยูฮอง The hero, the hero. And his opponent.

และเขาเป็นทายเวอร์เยอร์ที่กำลังกลับกัน
เขามีรายการ๓๘ไฟล์และ๒๗ครั้ง
ท่านผู้ชมครับฟังคง

At เพชรแรมโบ้ Gym representing นครสวรรค์คมพยัคฆ์เพชรแรมโบ้
ทางมาถึงคู่ที่ สาม ของรายการแล้วครับ The Hero Champion Challenge

สิบสาม กิโลกรัม เอาละครับคู่ที่ผ่านมา

คู่นี้กันก่อนครับคู่ค้ำ

พยัคฆ์เพชรแรมโบ้ครับ นักชกจากจังหวัดนครสวรรค์ครับเจอกับ
ยูฮังครับ นักชกจากประเทศจีน เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับ
ทางด้านเต็งยูฮังครับนักชกจากประเทศจีนในวัย สิบเก้า ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ
ซึ่งวันนี้คู่ต่อสู้ของเขานั่นก็คือคมพยัคฆ์ครับ
นายสอนรามประสาทแก้วครับ
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปีครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับในส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
สังกัดค่ายมวยเพชรแรมโบ้ครับ โดยคุณชาญชัยพึ่งเจียมเลยครับ
หรือว่าคุณแรมโบ้แม็กซ์มวยไทย
ทั้งคู่มาประเดิมที่นี่ครั้งแรกครับ
วันนี้นักชกจากต่างประเทศที่คว้าชัยไปแล้วนั่นก็คือนักชกจากตุนิเซียครับบาเดไดชามัก
เดี๋ยวมาดูนักชกจากประเทศจีนกันบ้างครับ
เทียบสัดส่วนสรีระครับ
ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับนานๆเราจะเห็น นักมวยไทยนั้น ได้ส่วนหนาแล้วครับ
ลอยกว่าเล็กๆครับ นี่ครับ
ทีมงาน บริกรรมคาถาครับถอดมงคลให้กับทั้งคู่ครับ
ครับ คู่ที่สามครับ ยกที่หนึ่ง ระหว่างไทยกับจีนครับเริ่มต้นแล้วครับ
คมพยัคฆ์พยายามจะเบียดเข้าหาทันที
โอ้โหเน้นที่ศอกซ้ายเลยครับแล้ววางแข้งขวา
จังหวะล็อกใน เปิดเกมมา
เลยครับ ถีบด้วยซ้ายครับ เพชรขยับ
พยายามจะใช้หมัดซ้ายกระแทกแย็บแล้วครับ
เต็งก็เจอศอกขวามาแล้วครับ
จะเน้นที่ศอก นะครับเตงอยู่ห่างครับกระแทกด้วยซ้าย เร็วเหมือนกันครับ ขวาของธนาคมยักษ์ครับ ล็อกในเอาไว้

ช็อตเมื่อคู่นี้สวยงามครับทางด้านคมพยัคฆ์
ครับพยายามจะจิ้มลำตัวนวดลำตัวเข้าไปครับ

ต้องไล่ต้องสอดดีๆครับวงใน
ไล่แขนแล้วฟันศอกของคมพยัคฆ์นั้นทำได้ดีครับ
เป็นฝ่ายขยับคมพยัคฆ์เสียบด้วยเขาซ้าย
พยายามจะเสียบด้วยเขาขวาแล้วฟันด้วยศอกขวา
วางแขนเอาไว้ครับ ล็อกไว้
แม่พยายามจะเช็คบินให้ไวครับธนาคมพยัคฆ์
แข่งขวาไม่ถึงครับเต็งยูฮัง

ยังจับจังหวะของคมพยัคฆ์ไม่ได้ครับ
ก็พยักษ์สวนด้วยศอกขวาแล้วมาศอกซ้ายมี
พยายามจะปักศอกซ้าย เต็งล็อกในแล้ว
บด้วยเข่าขวา ต้องดูการยืนระยะครับเร่งซะเยอะครับในช่วงต้นยกที่

คมพยัคฆ์ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองเจอสวนด้วยหมัดขวา
โอ้พยายามจะสู้เลยครับ คมพยัคฆ์
ฟันด้วยศอกขวาระบบป้องกันตัวยังดีครับยังไม่แตกครับ
อืม อย่ามาพยายามจะเล่นงานฐานล่างเจอหมัดขวาสวนเอาแล้วครับเต็ง
ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา

เสียหลักจนได้ครับโอ้โดนสวนตุมตามตุมตามนี่
แม่แต่เดิน ต้องระวังครับดูครับศอกทัดมาลาเข้ามาอีกแล้วครับ โอ้
แล้วทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว
เต็งเบียดเข้ามาเจอศอกซ้าย

ดูครับเอาอีกแล้วครับโดนหมัดขวาจิ้มซ้าย
หมัดขวามาล่วงลำตัว โอ้ย โอ้โ ห ดิ้นเลยครับดอก นี้
สุภชิน ยุติการชกเลยครับโอ้โหคำรามเลยครับเต็งอยู่ห่าง โอ้ โอ้สวยงามจ
จริงครับ นี่แหละครับ ไปแย่ลังแตนครับแล้วก็โดนจนได้ครับ
โหเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับ ต้นยกนี่รัว

วินาทีจะหมดเวลายกที่หนึ่งแล้วนะครับ ดูครับปักด้วย
ศอกครับ โอ้เน้นที่ศอกอย่างเดียวเลยครับทางด้านคมพยัคฆ์
แกฟันให้ดูครับหวังผลตลอดเลยครับ
ว่าจะศอกซ้ายหรือศอกขวาครับ

ก็ลงทุนแล้วผลสำเร็จก็มาครับดูครับจิ้ม
ก่อนครับโดนหมัดชุดนี้ก็มีอาการเมาเหมือนกันครับ
ตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ครับเซถลาล้มลงไป
พยายามจะบวกสู้เลยครับทางด้านคมพยัคฆ์ครับ
นี่ครับแล้วชุดนี้ครับทุบลำตัวครับ ฮุกซ้าย
มาก่อนครับ ดูครับฮุกซ้ายอัดเข้ามาแล้วจิ้ม
ขวาตรงล่วงเลยครับ โอ้ โดนลำตัวเข้าไป
ถึงกับดิ้นเลยครับนี่ครับซ้ายและจิ้มขวา
เติม โอ้โหปิดฉากครับไป
บนเวทีครับ คุณผู้ชมครับมวยวันนี้เดือดจ
คู่น็อกไปแล้ว สอง คู่เอาเราไป
ลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนเลยกับ The Hero Prize สนับสนุนโดยปุ๋ย
โฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์ No price ปุ๋ย
โฟร์แมน All right, ladies and gentlemen, we have a winner.
By way of technical knockout, blue corner เติ้ง.
ยูฮา Alright, ladies and gentlemen, we'll be right.
หลังจากพักกันสักครู่

โปรดติดตามต่อไป
แชมป์ชาเลนจ์
คู่เมนอีเวนต์วันนี้ใน๖๐กิโลกรัมเวทดิวิชั่น
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การ
ทอดสดรายการ The Hero Champions Challenge อย่าลืมนะครับอีก
คู่เท่านั้นเราจะถึงมวยคู่เอกคู่ชิงเข็มขัดพิกัดน้ำหนักเจ็ดสิบ

คู่ที่สี่ของรายการครับใน
พิกัดหนัก หกสิบ กิโลกรัมใน
มวยคู่ที่สี่ครับสนับสนุนโดยสมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจ
เราเอาละครับไปพบกับนักชกไทยใน

เอาล่ะท่านผู้ชมทุกท่าน

สวัสดีทุกคนมาเจอกันตัวเปล่าตัวเปล่าเจนวิทโกสัง

จะเจอกับแสนอำนาจมวยไทย

อดทนรออีกนิดครับ
คู่ถัดจากนี้ครับก็จะเป็นคู่ชิงแชมป์ที่ว่าง

ระหว่างนักชกไทยกับนักชกจากประเทศอังกฤษ

นายดุสิตอินอินเติมครับ

ชื่อเดิมนั่นคือแสนกอสกุลเชื้อแหละครับ

ล่าสุดมาเสมอกับฝนหลวงไทเกอร์มวยไทยเอาไว้ครับ

โอ้โหวันนั้นนี่ต้องบอกว่าต่อยกันสนุกจริงๆครับกับฝนหลวง

นายสุภาพอาชญาสิทธิ์ครับ

จังหวัดบุรีรัมย์ในวัย สามสิบสอง ปีครับ
นี่คือยอดมวยคงกระพันอีกหนึ่งคนเลยครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรเท่ากัน

จากเจนวิทย์ก่อสร้างครับ
อย่างที่คุณสุภชินเรียนท่านผู้ชมครับ
ว่าส่วนสูงสรีระความหนาน้ำหนักปล่อย

คู่นี้นี่ไม่แตกต่างกันเลยครับ

แถบทางภาคอีสานนี่ต้องบอกว่า
โอ้โหปราบมานักต่อนนักแล้วครับ
ปราบมาหลายต่อหลายคนครับส่วนทางด้านแสนก็มิใช่ย่อยครับ

ใครจะผ่านแสนได้นี่ต้องบอกว่าหินจริงๆนะครับ
ถ้าไม่หินจริงนี่เอ่ยชื่อแสนนี่หนาวเลยครับ
แสนก่อสกุลเชื้อเดิมแล้วครับ เอาละครับ

เดี๋ยววัดกันครับ

ต้องบอกว่าหลายร้อยเล่มเกวียนจริงๆครับ
สำหรับความเก่าของเขาครับ โอ้โห จังหวะตัดล่างแสนมองค้อนเลยครับ
มาแล้วครับแสนหัวร้อนเลยครับ หัวด้วยแข้งขวาคืนทันที
อย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับว่าจับตาดูดีๆต่วนเป๋นั้นมีจริงมีหลอก
มารยาหลายร้อยเล่มเกวียน ครับดูวงในครับตีเจาะยางเข้าไปครับ

ทำหัวร้อนเลยครับแบบนี้
นี่ครับกีฬาเพื่อแผ่นดินครับของตนเป๋เอ้า

เอาละครับแสนพยายามจะตบด้วยหมัดฮุก
บริเวณปากนี่ฉีกแล้วครับเพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
โอ้โหเอาคืนทุกอย่างเลยครับแสน
ส่วนเป๋พยายามจะฮุกซ้าย แสนก็ฮุกซ้ายคืน
ขอโทษขอโพยเลยครับ
นี่แหละครับความเก่าของตวนเป๋ครับ
ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้แหละครับ
ไปที่บริเวณท้องน้อยครับ

ครับนี่ครับฮุกซ้ายแล้วลงล่างครับ
โอ้โหตนเป๋เจาะลำตัวเข้าไปครับ
โอ้โหเป็นมวยที่ยืนใกล้ๆแล้วออกอาวุธนานแล้วครับไม่หิรัญม้วน
อีกที่ แสน เจอกวาดล่างครับนี่แหละครับความเก่าของส่วนเป๋ครับ ดูเก๋าแสนพยายามจะฮุกซ้ายบริเวณ
ตัวแล้ววางแข้งซ้าย โอ้เป็นมวยขวานะครับแต่วางแข้งซ้ายหน้านี่หนักหน่วงรุนแรงเหลือเกินครับแสน นี่ครับพยายามจะกระแทกซ้ายวัดระยะครับ โอ้โดนบ้างแล้วครับ

ขวาของธนแสนดูครับแม่แกทำเป็นว่าโดนแล้วมีอาการครับส่วนเป๋
อืม แสนพยายามจะเน้นที่หมัดส่วนเป๋เบียดเข้ามา
โอ้โหตบด้วยหมัดเจอหมัดขวาสวน คู่นี้นี่เลือกไม่ถูกนะครับ
รักพี่แต่ก็เสียดายน้องแหละครับ คำไว้ทิ้งด้วยขวาตรง
เป๋กระโดดแทงเลยครับโอ้เข่าลอยของตนเป๋ครับ
แสน เป็นมวยที่ถูกคู่ครับ คู่นี้ฮุกซ้ายลงล่างครับ
หลอกทั้งคู่ต่อสู้หลอกทั้งผู้บรรยายหลอกทั้งแฟนมวยเลยครับตนเป๋
แท็กติกแบบนี้ครับต้องบอกว่าใครก็
โอ้โห หมดยกที่หนึ่งครับ
The Hero Champion Challenge. เอาละครับท่านผู้ชมครับ
เดินทางมาถึงคู่รองผ่านไปหนึ่งยก
ต้องบอกว่าเพียงไม่กี่วินาทีครับของยกแรกครับ

เดี๋ยวดูทักทายกันแบบนี้ครับ

และนี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินของส่วนเป๋ครับ
ครั้งที่ต้องบอกว่า เสียวไส้เลยครับ ทำได้ดีเลยครับ
อื่นนี่แสนพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับ

แสนแล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแม่เหมือนโดนแล้วทำ
เป็นโอนเอียงนะครับ ต้องบอกว่าล่อครับ
เป็นการล่อเสือออกจากถ้ำครับ
นี่ครับเตะเจาะยางทำเป็นโอ้โหเจ็บขาครับ
แต่แสนนั้นยังไม่หลงกลแล้วครับ
เอาละครับว่ากันต่อยกที่สองครับ

ศอกซ้ายมาอีกแล้วครับแสนเอาคืน

ทางด้านตัวเป๋ก็มีสองงัดง่ายๆครับ
เอาละครับวงในตั้งไว้เขี่ยล่างเสียบเลยครับ
ทิ้งด้วยศอกขวาแสนเบียดเข้ามาเจอศอกซ้าย
มีศอกขวาจิ้มเข้ามาแล้วจังหวะดึงแล้วคืนด้วยศอก

โอ้โหศอกซ้ายศอกขวาครับเอาแตกเลยครับแสน
ได้เลือดเลยครับแม่ เข้าไปบริเวณเบ้าตาครับโอ้โ ห

โอ้โหท่านผู้ชมครับ ทำดูเหมือนง่ายทุกอย่างครับตนเป๋
นี่แหละครับยอดมวยคงกระพันครับ ในวัย สามสิบ กว่าปีแบบนี้ครับ
โอ้โห นี่ครับเดี๋ยวดูครับทักทายแล้วก็เตือนมาตลอดครับ
นี่นะครับเดี๋ยวดูครับภาพช้าศอกขวาของทางด้านแสนครับ
ตัวเองงัดง่ายๆครับนี่ครับงัดง่ายๆใกล้ๆครับ

ทิ้งด้วยศอกขวาอีกทีครับจังหวะดึงแล้วโอ้โหนี่ครับ
ไปท้าดวนชวนแรกกับเขาครับแสนน่ะ
เข้าทางส่วนเป๋เลยครับดูครับจังหวะดึงแล้วฟันด้วยศอกขวาแล้วงัดด้วยศอกซ้ายครับ
โอ้โหนี่ครับ มันเข้าบริเวณจุดสำคัญครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับดึงแล้วคืนก่อนครับแล้วงัดอีกทีครับเร็วจริงๆครับ
นี่ครับค้ำไว้แล้วงัดเลยครับ
ดอกแรกเตือนไปแล้วนะครับ แล้วเติมด้วยดอกสองแล้วดึงฟันด้วยขวาไม่ถึง
แต่นี่ครับซ้ายวัดไว้ก่อนครับแล้วปั้งเข้าไปครับ
โอ้โหแตกเลยครับ
เอาละครับไปบนเวทีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมมวยคู่นี้นี่เป็นการน็อกเอาท์ที่ดุจริงๆ ต่อยเข้าเบ้าตาเล
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
ตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้าง
คุณผู้ชมครับคู่หน้านี้ห้ามพลาดเลย
คู่เอกคู่ชิงเข็มขัดประจำรายการแล้ว
พิกัดน้ำหนักวันนี้ เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
นักชกไทยเจอกับนักชกชาวอังกฤษครับ

สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง
และตอนนี้เรามาถึงมวยคู่เอก
และเป็นคู่สำคัญของรายการ

เรามียอดนักชกไทยจากจังหวัดอำนาจเจริญ
เจอกับนักชกชาวอังกฤษครับ
ต้องตาเพชรจินดาครับจากอำนาจเจริญนะครับจะเจอกับไมเคิลลองนักชกจากอังกฤษครับ เอาละครับ
ไม่เคยเจอกันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้
นักชกจากประเทศอังกฤษครับ
เมืองผู้ดีครับในวัย สามสิบ ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ
ถือว่าเป็นนักชกที่ค่อนข้างสูงมากๆคนหนึ่งครับ

ปัจจุบันนี้รับราชการเป็นทหารอยู่ด้วยครับ
ทางด้านต้องตาครับ
หรือว่าชื่อเดิมนั่นคือทศพลสสุมาลีครับ
ชื่อจริงชื่อนายทศพลทวีแสงครับ

จากอำเภอประทุมราชวงศา

สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ว่าสูงแล้วนะครับในสรีระของคนไทย
สามฟอร์มหลังเสมอสองแพ้หนึ่งครับ จากค่ายมวยเพชรจินดา
โดยพันเอกพิเศษครับศักดาเพชรจินดาซึ่งวันนี้เดินทางมาด้วยครับ
ได้รับโอกาสขึ้นชิงแชมป์แหละครับ พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งนักชก
ค่ายมวยเพชรจินดาที่จะทำการขึ้นชิงแชมป์ครับ
นั่นก็คือนักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับ เป็นนักชกญี่ปุ่นเชื้อสายเป็นลูกครึ่งนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมวยเอกระดับไหนหรือว่ามวยค่าตัวเรือนหมื่นเรือนพันเรือนร้อยนะครับ พันเอก
ต้องบอกว่าเป็นหัวหน้าคณะที่ทุ่มเทแหละครับ
จากศูนย์สงครามพิเศษครับลพบุรีครับ
นักชกส่วนใหญ่ในสังกัดของเพชรจินดาเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็น รับราชการครับเป็นรั้วของชาตินี่แหละครับ
สรีระรูปร่างได้ลอยกว่าชัดเจนเลยครับทางด้านไมเคิลลองครับ
มุมน้ำเงินนี่มีโบจาคอเต้ครับ เพื่อนร่วมค่ายบลูมวยไทยจากสเปนนะครับ
วันนี้ บินตรงมาจากกระบี่มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางด้านไมเคิลลอง
แต่ว่าสมรสกับสาวไทยนะครับทางด้านโบจาคอเต้ครับ
ส่วนมุมแดงนั่นคือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ นี่แหละครับก็จะ
อยู่วงการมวยมา ยี่สิบ กว่าปีครับ
โรจาคอเต้นั้นอดีตเป็นนักฟุตบอลเยาวชนของบาร์เซโลนาแหละครับ แน่นอนครับ
ก่อนที่จะหันเหครับบอกว่ารักมวยมากกว่าฟุตบอลครับ
ส่วนพันเอกศักดาเพชรจินดาเคยเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยครับ
มวยสมัครเล่นครับ มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย
ที่พาแก้วพงประยูนได้เหรียญเงินโอลิมปิกแล้วครับ
สร้างผลงานให้กับวงการมวยแล้วก็ประเทศไทยมากมายครับ
พันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาที่สำคัญนั้นแกรักและก็ทุ่มเทในการทำมวยครับ
วันนี้ก็มีความมุ่งมั่นเหมือนกันครับนักชกจากประเทศอังกฤษ

ต้องตากดเอาไว้ครับ โอ้โหเด้งตีด้วยเข่าขวาครับ
พยายามจะกดพยายามจะกระชากตีแล้วครับ
ไมเคิลลองก็สวนด้วยเข่าเหมือนกัน
ตองตาเนี่ยในอดีตเป็นลูกศิษย์ในคาถาของลำน้ำมูลสอสุมาลีนะครับ
ต้องบอกว่าเรื่องเข่าในนี่ขุนเข่าเวตาลสอนมาเพียบครับ
ต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครแล้วครับเข่าในของต้องตา
ต้องบอกว่าเรื่อยมาริงเดียงแต่แข็งแรงแข็งแกร่งครับไมเคิลลอง
ยิ่งโดยเฉพาะไปปลายเนี่ยแกจัดจ้านจริง ๆ ครับ
ล่าสุดไปพลิกแม่ต้องบอกว่าพลิกล็อกแพ้น็อกให้กับวุฒิสิทธิ์มนชัยคู่ปรับเก่าครับ
วันนั้นสนุกครับแต่ไปพลาดโดนกำปั้นเดียวเท่านั้นครับล่วง
อือหือ คนนี้นี่สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับ
ไมเคิลลองแล้วพยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสองเจอตัดล่าง
อ่าต้องตาก็ไม่ซ้ำครับ
เล่นงานไปที่ช่วงล่างแล้วครับ
ระยะหลังค่ายมวยเพชรจินดาเนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนหลักสูตรการสอนครับ
มีจังหวะเจาะยางมาเสริมครับ
นี่ครับเน้นไปที่พับในอีกครั้งครับ
พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับต้องตา
ไมเคิลทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย

ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบด้วยซ้าย
ประเภทช้าแต่ชัวร์ครับ
ต้องตาเดินเบียดไม่ก็ลองหมัดหนึ่งสองอีกแล้วครับ

ยาวเหลือเกินครับถีบด้วยซ้าย

เอาละครับพยายามจะยิงหมัดเข้าไป
สัปดาห์ก่อนนี่มีนักชกจากประเทศสหรัฐอเมริกาคว้าแชมป์ไปแล้วนะครับ

ด้านวิลเลียมวิปเปิลครับ
เอาชนะน็อกเพชรสายรุ้งสิทธิ์เจสายรุ้ง

การชกที่สนุกแล้วครับแล้วก็เบียดมาแลกกันคู่ขี้สูสีตลอด
ก่อนที่จะมีจุดเปลี่ยนของเกมในปลายยกสุดท้ายเลยครับ

มาทดลองยังไม่รีบครับ

วันนี้มาละเอียดเหลือเกินครับไมเคิลลองดูครับ
จังหวะต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วพยายามจะเสียบด้วยเขาซ้าย

แชมป์เปียนชาเลนจ์
แชมเปียนชาเลนจ์แชมเปียนชาเลนจ์
นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
นี่คือคู่เอกนำรายการคู่ชิงแชมป์ครับที่ว่างในรุ่นพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมนะครับ
ระหว่างต้องตาเพชรจินดาครับนักชกจากอำนาจเจริญครับ
ลูกหลานชาวอีสานของเราครับกับทางด้านไมเคิลลองครับจากประเทศอังกฤษ
นี่ครับกำปั้นขวาครับ และนี่ครับจังหวะเด้งตีนี่แหละครับ
ต้องบอกว่าตีได้เล้าใจตีได้หนักหน่วงจริงครับต้องตา
ตีขวาแทงซ้ายครับ นี่ครับตีเหน็บเข้าไปตีข้างครับ
เป็นมวยเข่าอาชีพแหละครับต้องตา แต่อย่าลืมนะครับไมเคิลลองนั้นมีหมัด
หนึ่งสองแล้วก็จังหวะเสียบด้วยเข่าซ้ายเข่าขวานี่แกทำได้ดีครับ
แล้วออกมาท้าดวลชวนแลกเข่าเลยครับไมเคิลลองแล้วมีศอกซ้าย
ตีด้วยซ้ายครับทางด้านไมเคิลลองมาอีกแล้วครับ
ต้องตามพยายามจะคีบในเด้งซ้ายคืน ไปไปลองแทงขวา
โอ้โหต้องตาตีหนักจริงๆครับ โอ้โหมาชวนต้องตาดวลเข่านี่คิดถูกคิดผิดครับไมเคิลลอง
ครับเสียบด้วยซ้ายตองตาตั้งแขนไว้ครับ ตีด้วยขวาไมเคิลลองพยายามจะแทงหน้าขาครับ
เอาอีกทีครับโอ้ไม่ชัวร์ครับ แต่ต้อง พึ่งแฟนมวยชาวไทยด้วยครับ โอ้โห
เป็นกำลังใจและเชียร์ต้องตา พยายามจะกดคอมาไมเคิลลองไม่ยอมเหมือนกันครับ
จังหวะตบด้วยหมัดแล้วก็พยายามจะเสียบเข่าเสียบก็เข่าซ้ายเลยครับไมเคิลลอง
แล้วเจอเหลี่ยมของต้องตา นี่ครับมาชวนดวลเข่ากับต้องตานี่ เข้าทางเลยครับ
ครับธนาไมเคิลลอง ยกนี้ออกเปิดเกมเลยครับถีบซ้าย
พยายามจะปักศอกครับ ต้องตาโดนฮุกซ้ายอัดลำตัวเข้าไปแม่มีชะงักเหมือนกันครับ
ไมเคิลลองก็เป็นนักชกจากอังกฤษดูครับโอ้โห
ช็อตนี้แม่นึกไปถึงลูกพี่เก่าเลยครับลำน้ำมูลสอสุมาลี
นี่แหละครับทรงเดียวอย่างนี้แหละครับสไตล์อย่างนี้แหละครับลำน้ำมูล
แต่ลำน้ำมูลนั้นประเภทเดินเสียบเดินชนท้าดวนชวนแรกครับ
เอาละครับนี่ครับทรงนี้เลยครับทรงของลำน้ำมูลเลยครับ

เดินขย่ำท้าด่วนแลกในครับ
มาอีกครับหมัดขวาฮุกมาไม่ถึงครับกระชากอีกทีเสียบโอ้โห
แม่ต้องเรียนรู้เลยครับไมเคิลรองครับ
หักพวงมาลัยสองครั้งติดติดกันครับ
เอาละครับไมเคิลลองพยายามจะเน้นที่หมัดบ้างแล้วครับ
แม่รู้ว่าดวนเข่านี่เหนื่อย ต้องมีหมัดเสริม
โอ้ตั้งไว้ครับนี่ครับแก้ไม่ได้เลยครับ
อืมจังหวะกด ของต้องตานี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่า
พลังแข็งแกแข็งแรงแข็งแกร่งครับ
ล็อกในหมุนเหลี่ยม
ไมเคิลลองพยายามจะเหน็บด้วยเข่าซ้ายเข่าขวาเจอเข่าขวาสวนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับความหนักหน่วงต่างกันครับ

พยายามถีบมาเกี่ยวไม่ได้ครับต้องตา
ด้วยขวาเอาละครับอย่าช้าครับต้องตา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

ช็อตเมื่อคู่นี้ต้องสะสมประสบการณ์มาเยอะเลยครับ

ช็อตที่สองครับเสียบตามอีกทีครับ
โอ้โหลูดคาเข่าเลยครับ

แล้วนี่ครับทางด้านไมเคิลลองก็ไม่มียอมแพ้อยู่แล้วครับ

หากผลการตัดสินในสามยกออกมาเสมอกันครับ
เรามี sudden death หรือว่าต่อเวลาอีกหนึ่งยก
เพื่อหาตัวผู้ชนะที่แท้จริงครับ

ยกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด

เพราะว่าคู่นี้คู่ขี้สูสีกันดี

ต้องตาคุมได้ดีครับวงใน

ขวางหน้าเอาไว้ครับ

ขวางหน้าไว้ไมเคิลลองเบียดเข้าหาต่อทันที
พยายามจะเน้นที่ศอกซ้ายแล้วเสียบด้วยเข่าขวา
เอาเลยครับกำปั้นขวาครับของไมเคิลลอง
พยายามจะเน้นที่หมัดครับฮุกขวามา
ขวาไหนต้องตาตี ตี
ช้ากว่าครับไมเคิลลอแต่ลูกหนักแหละครับ
ลองเบียดเข้ามาเสียบด้วยเขาซ้าย
โอ้โหแกพุ่งเข้ามาเสียบเลยครับแต่ต้องตากระชากเหลี่ยมเลย
โอ้แก้สถานการณ์ได้ดีครับต้องตา
นี่แหละครับ ความเก่าครับยกมาหลอกครับ
ยกซ้ายหลอกต้องระวังหมัดครับ
โอ้โดนหมัดครับจิ้มลำตัวบ้างครับต้องตา
เอาละครับศอกซ้ายของ ไมเคิลขยับเข้ามาเจอแข้งขวา
ไมเคิลล็อกในเจอกระชากเหลี่ยมมาตี โอ้ลูกเก่งเลยครับ
แล้ววันนี้ได้เลือดอีกแล้วครับทางด้านไมเคิลลอง
ไหลไม่หยุดครับแทงด้วยขวามาต้องตาเสียบขวาแล้วตี
โอ้ไมเคิลก็ซอยไม่หยุดเลยครับ
พยายามจะใส่ลูกขยันแล้วครับไมเคิล
เกิลยังคงเบียดเข้ามาพยายามจะเน้นที่ศอกซ้าย
ต้องตานั้นกาดสูงเลยครับ ดึงนิดนึงแล้วเสียบด้วยเข่าขวาคืน
แล้วดูครับจังหวะโหนตัวขึ้นไป แกตั้งกำแพงแล้วก็กดคอโหนตัวขึ้นไป
มานิ่งเหลือเกินครับต้องตาวันนี้พยายามจะเคลียร์ขาหน้า

นี่ครับ ตีเข้าไปครับ
ขยับมาวางด้วยแข้งขวา

พยายามจะเอาคืนเลยครับต้องตา
ไทเกอร์ลองสวนด้วยศอกซ้าย

สี่สิบวินาทีสุดท้ายครับ
จังหวะกดแขนแล้วเด้งด้วยเข่าของต้องตานี่

เป็นมวยเข่าอาชีพที่ตีเข่าได้สวยงาม

ต้องตาแกรู้ครับเหลี่ยมครับ
ต้องตาถีบด้วยซ้ายไมเคิลลอง

โอ้โหละเอียดจริงๆครับต้องตา

หุกซ้ายตัดลำตัวต้องตาล็อกไว้
พยายามจะพามาที่มุมเชือกครับ

อืมพยายามจะวิ่งเข้ามาเสียบแต่เจอต้องตาเด้งด้วยเข่าขวาหมดยกครับ
ครบสามยกเรียบร้อยครับโอ้โหต่างฝ่ายต่างมั่นใจเลยครับ

ดูครับไมเคิลลองนักชกจากประเทศอังกฤษครับ
กับต้องตาเพชรจินดา
โอ้โหตอนนี้วินาทีสำคัญแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับแทงด้วยเขาขวาครับไมเคิลลอง
ตาเสียบด้วยซ้ายแล้วตีโต้คืนเลยครับ
ขวางหน้าเจอหมัดครับ
ต้องไล่แขนดีครับนี่ครับแล้วก็ชากเททิ้งเลยครับ
ไมเคิลลองพยายามจะทิ้งด้วยหมัดชุดครับ
แต่ก็โดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่ได้ลูกขยันครับ
จะเกาะในตีครับ ดูครับแทงจึกเข้ามาครับ
โอ้โหแชมป์ในพิกัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมที่ว่างอยู่ณตอนนี้ครับ
จะอยู่ที่ประเทศไทยหรือไปที่ประเทศอังกฤษไปลุ้นกันเลยครับ That was a good fight, ladies and gentlemen. And now let's check out our hero prize. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็ก

อนคิดครับจะขึ้นมามอบเข็มขัดนะครับพิกัด

น้ำหนัก เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม
ต้องตา เพชรจินดา แม่มวยใน

กระพริบตาแล้วไม่ทันกันเลยทีเดียว

กันต่อแพทย์จินดอร์
แชมเปี้ยน

คือ
จาก

Champion Challenge Champion Challenge คุณผู้ชม
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของราย
การ The Hero Champions Challenge.

กันย้อนหลังนิดนึงวันนี้มวยเดือดมาก

สนุกทุกคู่ พรุ่งนี้นี่ก็ห้าม

ทั้งเสาร์และอาทิตย์บ่ายสี่โมงถึงหกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองอ้าว

ยายนะครับขอขอบคุณผู้สนับ

ปุ๋ยโฟร์แมนปุ๋ยของคนไทยคุณ

สั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
ครับผมเบียร์สุวนิชสุขภาวนิชต้องขอตัวลา
ทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวส่งต่อให้พิธีกร

ห้า คู่ของวันนี้กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้พบ
กันใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับสำหรับแชมป์ที่ว่างอยู่ในรุ่น
กัด เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมครับเป็นของ

ครับคู่แรกครับอัครเดชปุ๋ยโฟร์แมน

สวนันเอทีครับบุรีรัมย์

ครับแล้วพยายามจะเบียดเข้ามาลูกศิษย์ของดร.
ตันฟรีโฟร์แมนแล้วครับ ชิงชัน
นนท์หอทองคำ เสียบจึกเข้าไปครับนี่นับแร
ครับโอ้แตะตัวแล้วยกขวาหลอกแล้ว
แทงซ้ายครับได้ช่วงยาวเลย
ครับ แทงเข้าไปครับเกี่ยวได้
ครับแล้วนี่ครับแทงเลยครับ
แกแหลมจริง ๆ ครับ โอ้โห
เสียไปหนึ่งนับพยายามลุกขึ้นมาสู้ต่อ
ครับแต่ต้องบอกว่าพอ
ขึ้นมาเนี่ยยังฟื้นไม่ดี

ครับพอลุกขึ้นมาก็โดนเลยครับนี่ครับ

ครั้งครับโอ้ยและช็อตนี้เป็น

ที่สองเท่านั้น มาถึงคู่

วังชมพูกับบาเดอร์ไดชามา
จากตุนิเซียครับ นี่ครับ

ทางด้านบาเดอร์ไดชามาร์ครับ

ที่หนึ่งและสองครับ ดู

ทางด้านนักชกไทยครับ

อกล่างเททิ้งเลยครับบาเดอร์ได โอ้โหดูครับกิติศักดิ์
นั้นแกพยายามที่จะล็อกในนะครับ
มาได้แล้วก็ตีได้แต่เจอเหลี่ยมของบาเดอร์ได

ตลอดเลยครับฮุกซ้าย เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
ครับแข้งขวามาเกี่ยวได้
ยามจะเทไม่ลงครับ ที่สำ

ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาอาศัย

ว่าสอบผ่านแล้วครับกิติศักดิ์ นี่ครับเกาะใน

ครับเสียบแล้ววางต่อยด้วยหมัด
ครับซ้ำไปซ้ำมาแต่ไม่ยอมหล่น
สักทีครับ ดูครับโดนหมัด
ขวาแล้วก็ฮุกซ้ายนี่ต้องบอกว่าโดนเต็มๆ

ไม่ยอมลงครับไม่ยอมทิ้งตั

เกมแล้วตีด้วยเข่าเล่นงานเอา

ขวาเอียงเลยครับแล้วเสียบในตาม โอ้โหนี่ครับแล้วเล่
มาได้ใจแฟนมวยชาวไทยเลย
ครับ พยายามจะเกาะใน
แทงด้วยขวาแบบนี้ครับต้องถอดหัวออกมา

ฮุกซ้ายส่งร่างของกิติศัก

สู้ต่อครับ วงในนี่แหละครับ

ครับนี่ครับฮุกซ้ายแลกเซเลย
ครับ และสุดท้ายเป็นบาร์เดอร์ได

คะแนนไป มาถึงคู่ที่สามของราย

กับเต็งยู่ห่างจากจีนครับ มาถึงก็ดุเลย

ขู่ทั้งศอกและแข้งครับ

ดูครับกระชากมาเสียบเสยขึ้นมาอีกครับ
โอ้โหมาแต่ละดอกแต่ละทีของ
ฝั่งของคมพยักษ์นั้นเล่นงานเอาเต็งนี่
ดูครับเปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับ

กองเชียร์ชาวไทยนี่เฮกันแล้วนะครับ
คิดว่าจะเป็นงานง่ายครับ

หมัดของเขานี่แหละครับเคาะไปเคาะมาครับโอ้จิ้มเมื่อไหร่ก็โดนครับ
มาเป็นชุดเลยครับ แล้วดูครับคมยักษ์พยายามจะสวนพอสวนนี่เข้าทางของเต็งเลยครับ นี่ครับแล้วช็อตนี้ครับโอ้โหปิดฉากครับ
ไล่ต้อนมาจนถึงหน้าบ้านของตัวเองครับเต็ง หมัดแย่บนหลอกก่อนครับแล้วฮุกซ้ายตัดลำ
ตัวแล้วเติมด้วยขวาตรงอัดเข้าจังๆเข้าไปแบบนี้ครับ

สุดท้ายครับเป็นเต็งยูฮังครับ
ชกจากประเทศจีนเอาชนะน็อกไปได้เพียงยกแรกเท่านั้น
สวยงามจริงๆครับช็อตนี้ของทางด้านเต็งยูฮัง
น่าติดตามครับนักชกจากประเทศจีนดุดันครับรายนี้
และคู่ที่สี่ครับหรือว่าคู่รองของรายการครับ
เป็นคู่ที่ต้องบอกว่าถูกคู่ถูกเวลาแต่จบไวไปหน่อยครับ
มวยรอบกับรุ่นน้องฟอร์มสดครับ
อย่างทางด้านแสนอำนาจมวยไทย
รูปร่างสรีระใกล้เคียงพยายามใจฮิรันม้วนแผ่นดิน
แต่แสนนั้นเจาะล่างครับนี่ครับจังหวะ
ต่อยฮุกซ้ายแสนนั้นพอรุ่นพี่
ออกอะไรมาแกโต้อย่างนั้นเลยครับ
ศอกนี่แหละครับเตือนมาตั้งแต่ยกแรกจริงครับ
เจ้าตวนเป๋ มีหลอกมีล่อมีจริงมีอื้อหือออกดูครับ
เสยด้วยอัปเปอร์คัตซ้ายครับแล้วงัด หมัดมาช่วยครับทางด้าน
แสน กระโดดเข่าลอยครับ แล้วเดี๋ยวดูครับ
นี่ครับด้วยศอกของทางด้านต่วนเป๋ครับไล่ต้อนรุ่นน้อง
นี่ครับปักสั้นใกล้ครับดูเหมือนง่ายนะครับ
โอ้โหแต่อยู่ที่การฝึกด้วยครับ

ทิ้งด้วยศอกขวาอีกทีแล้วดึงแล้วฟันด้วยขวา

ช็อตนี้ครับต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับ
มันไปเข้าจุดสำคัญนะคือบริเวณเบ้าตาถึงกับแตกเลยนะครับ
เบ้าตาขวาของทางด้านนี่ครับแสน

ทางฝั่งของแสนนั้นเข้าทางของ ส่วนเป๋เลยครับ

เตือนมาแล้วจริงครับตามด้วยสองแล้วฟันด้วยสาม

มั่นใจไม่หันไปเหลียวมองเลยครับ
รู้ว่าเก็บได้แน่ครับช็อตนี้
โอ้โหแล้วนี่ครับกวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างครับ
ยอดมวยอมตะจากบุรีรำ
และเดินทางมาถึงคู่ชิงแชมป์ที่ว่างครับ

ต้องตาเพชรจินดาจากอำนาจเจริญครับ
กับทางด้านไมเคิลลองจากประเทศอังกฤษครับ
แลกกันสนุกแล้วครับแต่ต้นๆนั้นต้องตาสายเข่า
ทางฝั่งของไมเคิลลองนั้นมาท้าดวลชวนแลกเข่ากับต้องตานี่เข้าทางแล้วครับ
โดยเฉพาะหลักเหลี่ยมและลูกกระชากของต้องตาครับ

นี่คือเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ
ต้องตาวันนี้คว้าแชมป์ได้ก็จริงครับ
แต่ว่าครั้งต่อๆไปครับแชมเปี้ยนชาเลนจ์ครับเป็นศึกกระชากแชมป์
ต้องป้องกันแชมป์ให้ได้นานที่สุดนะครับ มีค่าป้องกันแชมป์แล้วก็มีค่าแชมป์นั้น หนึ่งหมื่น บาทแล้วครับ และที่สำคัญเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยครับว่าตัวเองนี่แน่แค่ไหนครับจะป้องกันได้นานแค่ไหน เพราะแชมป์ใครๆก็อยากได้ครับนี่ครับจังหวะของต้องตาแกล็อกในแล้วก็ไล่แขนแล้วมีกระชากดูครับจังหวะกระชากของต้องตาต้องบอกว่าเนียนตาเหลือเกินครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นทางด้านต้องตาแล้วครับคว้าแชมป์เจ็ดสิบสามกิโลกรัมพร้อมเงินรางวัลพิเศษ หนึ่งหมื่น บาทไปครอง นี่คือรายการ The Hero Champion Challenge ประจำวันเสาร์
ที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับผมปฐมพงศ์ ผลอาลี กลับลาแฟนรายการไปก่อนนะครับ ผมสุภชินยมบำรุงครับ
พรุ่งนี้พบกันใหม่ครับเวทที่เก่าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป